วันนี้เนี่ยต้องจับตาเรื่องหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่คุณพิธาออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าตกลงขายไม่ขายหรือว่าอะไรยังไง
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน ค่ะคุณพิธาทั้งโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ก่อนหน้านี้สองวันเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามเลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ
วันนี้เนี่ยทางคณะทำงานของว่าที่พักร่วมรัฐบาลแปดพรรคนำโดยพรรคก้าวไกล
นัดประชุมคณะทำงานกันเป็นครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับประชุมที่พรรคประชาชาติ
วันนี้ใช้ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยในการประชุมกันนะครับนี่ฮะคุณพิธาก็มาด้วยนะครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็มีคณะทำงานชุดต่างๆทั้งเจ็ดคณะของแปดว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะ
ที่ประชุมในวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับก็ได้ ตั้งคณะทำงานเพิ่มอีกห้าคณะนะครับ
จากที่มีอยู่เจ็ดคณะนะครับเพิ่มอีกห้าตอนนี้ก็เป็นสิบสองคณะแล้ว
ที่เพิ่มมานะครับคือคณะทำงานด้านเศรษฐกิจและดิจิทัล
คณะทำงานด้านสาธารณสุขนะฮะซึ่งจะไปเน้นเรื่องการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล
ที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นในสังคม
มีคณะทำงานเพื่อความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำ
แล้วก็คณะทำงานปฏิรูปที่ดินทั้งระบบนะครับ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องการปฏิรูปที่ดินด้วยแล้วก็การแก้ไข รัฐธรรมนูญ
ซึ่งบอกว่าจะทำเป็นเรื่องเร่งด่วนนะฮะ
ขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้นะครับเจ็ดมิถุนายน ว่าที่พักร่วมทั้งแปดพักนะครับ
จะประชุมหัวหน้าพักกันนะฮะ ซึ่งจะเอาข้อสรุปวันนี้นี่แหละไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนคณะทำงานประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล จะประชุมวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ในครั้งต่อไปนะฮะที่ที่ทำการพักก้าวไกลนะครับ
แล้วอาจจะมีการลงพื้นที่สัญจรนะครับอย่างเช่นไปดูการผลิตสุราเสรี
คือก่อนจะเข้ามาประชุมกันเนี่ยมีรายงานว่าตอนที่มาถึงคุณพิธามาถึงเขาก็มีการพูดคุยกัน
ที่คุณพิธาใส่นี่นะฮะคุณพิธาบอกเสื้อผู้หญิงจริงๆนะฮะ ที่ใส่เนี่ยเป็นไซส์สามสิบแปดเอามาเอามาลองแล้วแบบรอบอกมันพอดีมันพอดีตัวนะฮะก็เลยใส่ไปร่วมงานนะครับ
ต้องมาชิมซะหน่อยไหนมาทั้งทีนะครับ
บอกได้ยินเสียงล่ำลือมานานแล้วนะ
คุณอุ้งอิงที่เจอกันล่าสุดเนี่ยในงานพรายมันก็เล่าให้ฟัง
บอกอร่อยมากเลยมาตามคำเชิญนะครับ
แล้วเดี๋ยวประชุมครั้งหน้าที่พักก้าวไกล
ก็จะเชิญแต่ละท่านเชิญคุณอุ้งอิงเนี่ยไปชิมเมนูอเมริกาโน่ส้มของพรรคก้าวไกล

ที่นั่นเขาก็ดังอเมริกาโนส้ม
นี่คุณพิธาสองแก้วเลยนะฮะ
มิ้นช็อกหวานน้อยกับอเมริกาโนส้มนะครับ
นี่พอชิมไปบอกโอ้โหมิ้นช็อกนี่เกินร้อย
ชั้นหนึ่งเลยหวานมากนะฮะ
ส่วนอเมริกาโน่ส้มคุณพิธาบอกรสชาติเหมือนที่ ร้านโซบาที่พักก้าวไกลเลย
โดยบอกว่ารสชาติของทั้งสองแก้วนี้ก็แตกต่างกัน
แต่เมื่อกินพร้อมกันก็กลมกล่อม
รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้
กินพร้อมๆกันได้

ไปพบผู้ราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชาติชาติฝิทธิพันธ์นะครับ

นี่เหมือนหยอดปริศนาธรรม

กินด้วยกันได้นะครับคุณพิธานะครับ

ผู้ราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติ

ว่าการกรทมนะครับ ไปพร้อมกับ
คุณวิโรธลักษณะอดิษรว่าที่สส

แล้วก็มีว่าที่สอสอ
กทมของพักเก้าไกลสามสิบสองคน มีสก.
กทมของพรรคก้าวไกลอีกสิบสี่เขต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
ไปพบผู้ราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชาติชาติชาติชาติชาติชาติฝิทธิพันธ์นะครับ
เพื่อพัฒนากรุงเทพนะฮะอ่า
ไปพบผู้ราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชาติชาติชาติชาติชาติชาติชาติฝิทธิพันธ์นะครับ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
ขณะเดียวกันนะครับทางอาจารย์ชัชชาติบอกว่า
คุยกับคุณพิธาวันนี้ คุยในฐานะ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
เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งต้องทำงานได้กับทุกรัฐบาลอยู่แล้ว
ปัญหาที่นำมาคุยกันก็อย่างเช่นเรื่อง
การแก้ปัญหารถติด ปัญหาปากท้อง
แล้วก็นำมาเสนอให้กับทางกรทมในวันนี้
คือไฮไลท์ทางการเมืองสัปดาห์นี้นะคะ